มาดูกันหน่อยทุกปีเวลาถึงวาเลนไทยแล้วเนี่ยนะ

ข้าวของเครื่องใช้อะไรก็แพงขึ้นนะคะโดยเฉพาะความสุขก็จะมากขึ้นด้วย ไปดูกันหน่อยแล้วกัน อันนี้ดี
ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ

ดอกกุหลาบอยู่ในขวดโหลสามารถอยู่ได้นานถึงสิบปีทีเดียว
ทำให้ตอนนี้ยอดสั่งจองโอ้โหล้นทะลักเลยนะคะ
ส่วนนุ่มสาวหลายจังหวัดตอนนี้ก็เลือกซื้อดอกไม้
แล้วก็สิ่งของแทนใจกันอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าร้านขายดอกไม้ตลาดสดแม่กิมเฮง
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

เพื่อเตรียมมาจำหน่ายในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทย

โดยดอกกุหลาบเริ่มปรับราคาแล้วนะคะ
เพิ่มขึ้นกันไป สาม เท่าตัวเลยคุณ

ตามความต้องการของผู้บริโภค
จากปกติขนาดเล็กราคาดอกละ ห้า บาท
ปรับขึ้นไปแล้ว สิบห้าถึงยี่สิบ บาท
ดอกขนาดกลางปกติ ยี่สิบ บาท
ปรับขึ้นไป สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
ส่วนดอกกุหลาบฮอนแลนด์ขนาดใหญ่ปกติร้อย
ปรับขึ้นไป สองร้อยถึงสามร้อย บาทแล้วนะคะ
ส่วนดอกไม้ชนิดอื่นก็ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย

สั่งมากเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าตัว
เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้านะคะ
โดยเฉพาะจะจัดทั้งแบบช่อแล้วก็แบบเดี่ยว
เพื่อให้ลูกค้านั้นได้เลือกได้ตามความต้องการ
ใครจะเอากี่ร้อยกี่พันดอกก็ว่ากันไป
กี่ร้อยกี่พันดอกนี่มีความหมายนะ
ดอก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
นายอลงกฎวรกีในอำเภอวารินชำราบ
มอบหมูยอรูปหัวใจ
เห็นไหมบอกแล้วว่าตอนนี้ดอกไม้
ที่แม่ค้าพ่อค้าบอกว่าบ่นว่าอาจจะขายไม่ดี
เพราะว่าไปซื้อหมูยอรูปหัวใจแทน
บางคนก็เป็นเค้กรูปหัวใจอะไรแบบนี้ไงคุณ

ก็เป็นการมอบหมูยอรูปหัวใจให้คู่รัก

เพื่อร่วมฉลองเทศกาลวันแห่งความรักประจำปีนี้
เพราะหมูยอเป็นของฝาก
ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีอร่อยมากนะครับ

ก็ต้องซื้อกลับไปฝากญาติพี่น้องเป็นประจำ

ต้องแบ่งกินอย่างนี้นะ อ๋อ

อ่า ให้เลย อ่าแบบ แล้วก็กัดกับคู่รัก

ดูหมูยอที่อุบลราชธานีไปแล้ว
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่พิศนุโลกบ้าง

ร้านกรอบรูปดอกกุหลาบนี่ขายดีคุณ
เพราะว่าราคาถูกใกล้เคียงกับดอกกุหลาบสด
แต่ว่าสิ่งที่มันคงทนคือมันสวย

ซึ่งคนรักที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้ว
ก็นิยมนำไปมอบให้แฟน

ส่วนกรอบรูปประชดรักรูปกระบือ
แบบนี้มีข้อความบอกคนรัก

ความจริงที่ยังต้องเซ็นเซอร์เราเซ็นเซอร์

คือจะบอกว่ากรอบรูปประชดรักเนี่ยนะคะราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท

ที่จะให้ลูกค้าในวันแห่งความรัก
บางคนแบบมาอัดอั้นตันใจอยากจะประชดรัก

แต่อันที่เหมือนเป็นภาพวาดนี่สวยดีนะ
ใช่ค่ะอย่างที่คุณอริยาบอกเนาะอยู่ได้นาน
ใช่สีแดงสดใสอยู่นะครับ
ไปที่พบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากกันต่อ
ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกกุหลาบแหล่งใหญ่ส่งขายทั่วประเทศนะคะ
ที่นี่เขามีนวัตกรรมจากดอกกุหลาบ
ก็คือว่าเอาดอกกุหลาบแดงมาบรรจุใส่ขวดโหล
เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเพิ่มมูลค่าของท้องถิ่นของจังหวัดตาก

กุหลาบสดนะเขาไปทำวิธีการต่างนะคุณ

กลายเป็นแห้งแต่แห้งแบบที่ยังเป็นดอกกุหลาบอยู่
ยังสวยสดอยู่แล้วก็อยู่ได้นานถึงสิบปี
มีราคาตั้งแต่สองร้อยบาทจนถึงสองพันห้าร้อยบาทเลยนะคะ
และปีนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ก็สั่งซื้อเข้ามาม่าจนเรียกว่าแทบผลิตไม่ทันเลยล่ะ

แล้วก็เมื่อวานนี้สคบเลขาที่การ
คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคลงพื้นที่พบพระนะคุณ

ไปตรวจพิสูจน์สินค้าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
ก็พบว่าดอกกุหลาบที่พบพระ
ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งส่งดอกกุหลาบเนี่ย
ปลอดภัยจากสารฟอร์มาลีน

ให้กับผู้ซื้อในช่วงวันวาเลนไทยได้
จะสูดจะดมจะอะไรได้หมดเลยนะครับ
บอกว่าทางนี้ได้ทดสอบกับฟอร์มาดีไฮ
ปรากฏว่าน้ำยาทดสอบไม่ทำปฏิกิริยาใด

แสดงว่าทั้งไร่เขาไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลง

ฟอร์มาลีนในการแช่ให้ดอกไม้คงทนอย่างไรก็ตามนะครับ
ซึ่งในวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สคบและคณะเจ้าหน้าที่เนี่ย
จะมาดูตลาดปลายทางกันบ้าง
พบพระนี่เขาเป็นต้นทางในการส่งดอกไม้ใช่ไหม
ตลาดปลายทางใหญ่กรุงเทพคือ
ที่ไหนครับคุณปากคลองตลาดนะ
เขาจะมีการลงไปสุ่มตรวจความปลอดภัยของดอกกุหลาบ
ในพื้นที่ปากคลองตลาดในวันนี้แหละครับ